กระจายความสนุกบุกไปทั่วทุกภาค
วันอาทิตย์นี้มาพบกับชาวอำเภอแกลงจังหวัดระยอง

กล่องไหนคือเคยที่ใช้ทำกะปิ
ผมเกรงว่าจะหมดก่อนรายการจะจบ
อย่าพลาดนะจัดเต็มความสนุกเพื่อชาวระยอง
มากันได้ทั้งประเทศนะจ๊ะ
ฮิฮ่า